มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นคดีที่โจรสาวแอบอ้างว่าเป็นนักศึกษาของสถาบันชื่อดังค่ะ
ก่อนฉกสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักกว่าสามเส้นนะคะน้ำหนักรวมหนึ่งบาท
ห้าสิบ สตางค์มูลค่ากว่า สามหมื่น บาทตอนนี้หนีลอยนวลค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะขณะที่หญิงสาวฉกทองไปจากร้านห้างทองไทยโชคชัยบนถนนธรรมนูญวิถี
หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่กลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบ
นายพลเอกพลเทียนวิจิตพันธ์เป็นเจ้าของร้าน ก็เล่าว่าขณะที่เกิดเหตุ
มีคนร้ายเป็นหญิงหนึ่งคนและชายหนึ่งคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้าน
ก่อนที่ฝ่ายหญิงนะคะจะลงไปทำทีขอดูสร้อยข้อมือสามเส้น
ราคานี่รวมกว่า สามหมื่น บาทก่อนที่จะฉวยโอกาสตอนเจ้าของร้าน
เผลอนะคะวิ่งขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์พากันหลบหนีไป
นายเอกพลบอกว่าคนร้ายทั้งสองคนที่ก่อเหตุในครั้งนี้จำหน้าได้แม่นยำเลยค่ะ
เนื่องจากเมื่อวันก่อนเข้ามาทำทีขอดูทองไปแล้วหนึ่งครั้ง
โดยอ้างว่าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่
บอกว่าอาจารย์ให้มาซื้อพร้อมให้ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปรากฏว่าทั้งเบอร์โทรศัพท์และชื่อไม่มีตัวตน
ไม่สามารถติดต่อได้ เชื่อว่าโจรสาวรายนี้ใช้กลอุบายหลอกเจ้าของร้านให้ตายใจค่ะ
โดยจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้านพบว่ากล้องนั้นสามารถบันทึกภาพคนร้ายทั้งสองคนไว้ได้อย่างชัดเจน
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งไล่ล่าตัวทั้งสองคนมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ